เอาร่างกายมันต้องการปะทะนะครับวัยรุ่นสองกลุ่มนี้
ดื่มเหล้าเข้าไปเมาได้ที่ร้านปิดแล้วล่ะในข่าวนี้มีสองประเด็น
หนึ่งตีกันยับเลยที่มหาสารคามสองคือร้านเนี้ย
โดนผู้ว่าเล่นแล้วเพราะเปิดเกินเวลาครับ
ตายตาย

นี่แหละฮะเมาได้ที่นะครับยกพวกตีกัน
ตีกันตั้งแต่ในร้านยันมาหน้าร้านนะฮะ
ร้านนี้นะครับอยู่แถวริมคลองสมทวินนะครับ

ตกใจกันหมดข้าวของพังกระจัดกระจายขวดแตกนะฮะ
เกลือนถนนทีเดียวสายตรวจมาถึงนะครับ
กลุ่มนี้แยกหนีกัน
เหตุเกิดเมื่อคืนนี้เวลาเกือบเกือบเที่ยงคืนครับ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมคลองสมทวิน
อย่างที่ผมนำเรียนไปเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ร้านเขาเปิดให้ดื่มเหล้า

ที่สำคัญคนแน่นเอียดไม่มีการรักษาระยะห่าง
แถมเปิดเกินเวลาด้วยโอ้โหนะฮะ
คือพอประมาณห้าทุ่มนะฮะ
คือวัยรุ่นไม่รู้ผิดใจกันมาตอนไหนหรือว่าในร้าน
นะครับหรือว่าเมาแล้วร่างกายต้องการปะทะตีกันครับ
อาวุธก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนก็ของในร้านนั่นแหละ
ขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดโซดาแก้วเหล้าปลาใส่กันครับ

ไล่กวดกันวิ่งอยู่ริมคลองเนี่ยพอสายตรวจมานะครับ
ก็ไปกันคนละทิศคนละทาง

เปิดก็เกินเวลาไม่เว้นระยะห่าง

ถ้าผิดจริงลงโทษเลย
มีโทษตั้งแต่จำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และอาจถูกปิดร้านหรือยึดใบอนุญาต
ถือเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบ
เสี่ยงต่อการเกิดคลัสเตอร์ครับ ในระยะเวลาที่กำหนดไว้เดิมก็คือห้าทุ่มปัจจุบัน
ก็ยังบังคับใช้อยู่แต่ก็ได้มีการฝ่าฝืนการปฏิบัติทำให้ถือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ของจังหวัดแล้วก็ตามที่สบคกำหนดซึ่งก็มีความผิดนะครับตามคำสั่งและข้อกำหนดของ
คอดังกล่าว ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยนะครับก็ได้แจ้งอำเภอ ลงไปดำเนินการดำเนินคดีกับผู้ประกอบการ เนี่ยแหละค่ะก็ว่ากันไปตามกฎหมาย